นะคะไปตามติดชีวิตหนุ่มฮอตคนหนึ่ง
นอนสำหรับบอยปกรณ์นะคะแต่พิเศษสุดเลย
วันนี้เราไม่ได้ตามติดแค่บอยปกรณ์แต่จะตามติดคุณแม่งามทิพย์กับน้องวันใหม่ด้วยนะคะ
บรรยากาศจะสนุกสนานเฮฮาสักแค่ไหนพาคุณผู้ชมไปดูพร้อมกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้นะคะก็จะมาพามาเกาะติดนะคะกับบันเทิงไทยรัฐ
แล้วก็พี่บอยปกรณ์ค่ะ จริง ๆ แล้วเนี่ยจะพามาดูบอยปกรณ์ดำน้ำคุณผู้ชมเป็นครั้งแรก
เห็นเขาเล่นละครทำเรื่องนี้มามากมาย แต่ครั้งแรกที่ดำน้ำนี่เรามารออยู่กับคุณแม่
สวัสดีค่ะ คุณแม่งามทิพย์แล้วก็น้องวันใหม่

เดี๋ยวรอดูเดี๋ยวไปเราไปแตะมือด้วยเนาะ

ว่าแบบอยากมาดำที่นี่เพราะว่าที่นี่เขามี บริการให้ดำอยู่แล้วไง โอ้ ค่ะ
ก็อยากมาแต่ว่ายังไม่มีโอกาส

ใช่ความจริงคืออยากแต่ก็ตื่นเต้นนิดนึงครับมีมีฉลามไง
บอยกับฉลามบอยกับฉลามอันไหนดุกว่ากันคะคิดว่า

บางทีไม่ได้มางานทำงานกับน้องอย่างวันนี้น้องวันไหนก็มาด้วย
ก็ดีครับคืออย่างเวลาวันใหม่อย่างอย่างเขามาอย่างเงี้ยเขาก็เหมือนได้มาเล่นมาดูอะไรของเขาสนุกสนุก มาทำงาน

เราวันนี้ มามันเราก็เหมือนแบบ เราก็ได้สนุกเหมือนกันนะอะไรอย่าง เงี้ย ค่ะ อ่า

ไหนมานี่มาคุยกันหน่อย

ถามเฮียบอยว่าน้องหลายคนชมว่าน้องหน้าตาดีขึ้นว่าไงคะแบบ น่ารัก ดีขึ้นป่ะเราหน้าตาดีขึ้นป่ะ ดีขึ้
รู้สึกว่าเราน่ารักขึ้นป่ะ ยังไงอะ ยังไงอะ แล้วฟันฟันฟันมายัง น่ารักขึ้นค่ะ น่ารัก เออฟันหล่อทำไมตอนนั้นฟันหล่อ

แต่ว่า ใส่ฟันปลอม ใช่ ใส่ฟันปลอม ยิ้มหน่อยสิ จริงเหรอ ทำไมใส่ฟันปลอม ใส่ฟันปลอม
ใหม่ใส่ฟันปลอมแต่ยิ้มให้นี่หน่อยนิว

เพราะว่าแฮนบอยเป็นเพื่อนสนิท

เดี๋ยวอาจจะตามบอยเดินไปเก็บของอะไรด้วยนะคะ

อยากจะรู้ว่าซุปตาอย่างบอยใช้ชีวิตยังไง
น่ารักอะ

เพราะว่าเฮียบอยเป็นเพื่อนสนิท
งงไปอีกคือตอบตามภาษาเด็กแหละ
อาจจะมีการดูแลเลี้ยงดูกันแบบว่า

แล้วก็เป็นน้องเล็กของบ้านไงพี่

บ้านนี้เนี่ยเมื่อก่อนตอนวันใหม่มาอยู่ใหม่เนี่ย

ใครอีกคนนึง พัท น้อง ใช่ไหม

ช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาติดตามกันต่อค่ะ

และนอกจากจะให้พี่แจ๊กกะรีนของเราเนี่ยตามติดไปดูเรื่องของการทำงาน
ได้คุยกับคุณแม่งามทิพย์กับน้องวันใหม่แล้วนะคะ
พาบุกไปถึงโต๊ะกินข้าวเลย
คราวนี้เดี๋ยวพี่แจ๊กกะรีนจะไปสัมภาษณ์

โสดจริงหรือสับขาหลอกกันแน่คะเฮียบอย
อะค่ะก็เราก็จะขอตามพี่บอยไปเสร็จจากเสร็จจากงานอีเวนต์ วันใหม่อยู่กับแม่ก่อนได้พี่บอยพี่บอย
คะ ผมก็วันนี้ เออ ใช่ถือถือถือนิ่งๆเพราะว่ามันเป็นเลนส์วายอยู่แล้วไงเลนส์วายปุ๊บมัน มันกว้างมันเห็นหมดแล้ว เดี๋ยวผมก็จะไปกินข้าวครับเพราะว่าวันนี้ผมมีอีก งานหนึ่งครับ มันต้องทำงี้ปะ ทำไม่เป็น จริงเหรอ พูดถึงแบบกิจวัตรประจำวันหลายคนสงสัยว่าทำไมพี่บอยชอบแต่งตัวแบบเนี้ยค่ะ

ไม่ได้เป็นพวกแต่งตัวเก่งอะไรอย่างนี้

มันคือ
ไอ้ที่คนมองว่าเราแบบเป็นซุปตาร์หรือว่าอะไรนี้มันมันก็
คือเหมือนหัวโขนเราอะเหมือน งานหน้าที่ของเรา อันนี้คือสิ่งที่ อ๋อ ค่ะ
เป็นความเป็นคนเราเราก็เหมือนปกติทุกคนทั่วไปอะครับเราก็ใช้ชีวิตทั่วไปเราก็ เหมือนทุกคนอะไม่ไม่ได้ไม่ได้พิเศษกว่าใคร เรียบง่าย ค่ะ ก็เลยทำให้
จริง ใช่ก็คนก็ถามเอาไว้เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดว่ามีเดี๋ยวมีคน
มาถามเดี๋ยวจะบอก เอาพูดถึงกระแสพี่หมื่นหน่อยเป็นไงคะเจอพี่ โป๊ป อ๋อ

แล้วก็ทีม งานของแบบว่าทั้งแบบ broadcast ด้วย ค่ะ

ความจริงก็ไม่ได้ไม่ได้พูดอะไรคือแบบอย่าง

จริงๆก็จะมาส่งพี่บอยนะคะ ก็วันนี้มากวนแล้ ใช่
ขอให้พี่บอยทานข้าวมีความสุขนะคะฝากอะไรถึงแฟนๆ
ด้วยนะครับ ก็เอ่อมีละครด้วย

ก็ฝากติดตามครับฝาก เชียร์ด้วย อ่าอ่า

เอาอันไหนมา

น่ารักอะ

เออเนี่ยรู้สึกว่าอยากจะเป็นส่วนหนึ่ง

ต้องไม่ต้องคุณกับดิฉันอยู่ที่นี่แหละเดี๋ยว
เหล่าดาราซุปตามาฝากเป็นประจำ

เพราะว่าพี่แจ๊คเนี่ยเขาอยู่ในวงการบันเทิงมา
นานมากเขามีความสนิทสนมกับดารา

อย่างเฮียบอยอย่างนี้ดูแบบเป็นกันเองธรรมชาติเห็นไหม
เนี่ยเขาก็ดูสนิทสนม เหมือนพ่อแม่ลูกอะ
คือเอาจริงนะตอนนี้หนุ่มบอยเมื่อกี้ก็ตอบเหมือนจะไม่เต็มปากเต็มคำสักเท่าไห
ว่าหัวใจตอนนี้มันเป็นยังไงกันแน่มันโสดหรือมันไม่โสด
แต่เขาก็บอกว่าถ้าสมมุติว่าคนคนนี้มันใช่จริงเดี๋ยวเขาออกมาบอกอย่างแน่นอน
ซึ่งดิฉันเชื่อนะว่าพี่แจ๊กกะรีนเนี่ย
น่าจะได้รู้แล้วก็น่าจะเอาข่าวมาได้เป็นคนแรกแล้วมาฝากคุณผู้ชมอย่างแน่นอน
แต่ว่าตอนนี้คือเขาก็บอกว่ายังไม่มีใครยังไม่มีอะไรทั้งนั้นเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งตื่น
เฮียบอยเนี่ยเป็นพี่คนโตของครอบครัวถูกไหม
คุณแม่งามทิพย์ก็โอ๊ยลูกก็โตแล้วก็อยากให้มีฟงมีแฟนเป็นตัวเป็นตนกับเขาสักที
คุณแม่จะได้มีลูกสะพ้ายมีหลาน
นั่นน่ะสิตอนนี้ก็ดูแลวันใหม่ก่อน
ดิฉันอยากให้เฮียบอยดูแลวันใหม่ไปก่อนไงไม่อยากให้มีแฟนหรอกนะคะ
ใช่ก็เป็นกำลังใจให้แล้วสำหรับครอบครัวนี้นะคะติดตามกันต่อไปรวมไปถึงรอดูว่าซุปตาคนไหนจะเป็นเหยื่อรายต่อไปของพี่แจ๊กกะรีนของเรา ถูกต้องแล้ว